มาดูความคืบหน้าคดีที่ไปเกี่ยวเนื่องกับคดีทางการเมืองสองคดีด้วยกันนะคะ
คดีแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าว
ตอนนี้ปปชก็เตรียมสรุปผลการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินรัฐมนตรีทั้ง ห้า คน
ที่อาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ส่วนอีกหนึ่งคดีก็คือคดีการชุมนุมปิดสนามบิน
ซึ่งสารมีคำสั่งแล้วให้ยึดทรัพย์
แก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
คือคดีแพ่งจบแล้วหรือคดีอาญา
แต่คดีแพ่งก็เป็นการยึดทรัพย์สินที่บอกห้าร้อยยี่สิบกว่าล้าน

เตรียมยื่นขอเพิกถอนคำสั่งยึดทรัพย
เพื่อชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งที่เกิดขึ้นในคดีนี้ค่ะ
หลังจากที่สารมีคำสั่งบังคับคดีให้ สิบสาม แก่นำพันธมิตรประชาชน

ชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งจากการปิดสนามบิน
ซึ่งมีมูลค่าประมาณ๕๐๐ล้านบาท
ล่าสุดแก่นำพันธมิตรเตรียมนะคะยื่นหนังสือขอเพิกถอนคำสั่งบังคับคดีนี้
โดยนายชัยวัดสินสุวงหนึ่งในแก่นำระบุบอกว่า
คดีดังกล่าวเกิดจากความประมาทเลินเล่อ
ของทนายความฝ่ายพันธมิตรที่ไม่ไปสาร
ในวันที่มีการอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์
อีกทั้งจำเลยสิบสามคนก็ไม่มีใครทราบด้วย

นำไปสู่การสั่งบังคับคดีในที่สุดนะคะ
ด้านนายสมเกียจพงภัยบูลอีกหนึ่งในแก่นนำ

เชื่อว่าในกระบวนการยุติธรรม
ยังพอที่จะมีแนวทางในการต่อสู้
โดยเฉพาะในกระบวนการออกคำสั่งบังคับคดี
ที่ไม่ต้องรอผลคำตัดสินหรือว่าคำพิพากษาของคดีอาญา
ส่วนตัวแล้วไม่กลัวเรื่องของการถูกยึดทรัพย์
หรือการถูกฟ้องล้มละลาย
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

คดีโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะคะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้เพิ่มเติมออกมา
ก็คือนายนรงรัฐอมริตกรรมการปปช.
ในฐานะอนุกรรมการไต่สวนการตรวจสอบทรัพย์ เชิงลึกของห้ารัฐมนตรี

โดยล่าสุดก็คือการตรวจสอบเชิงลึกเสร็จเรียบร้อยไปแล้วสองคน
แต่ทีนี้อีกสามคนก็คือการตรวจสอบมีความคืบหน้าไปมาก
แต่ว่าเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้ว่าพบความผิดปกติในบัญชีทรัพย์สินหรือเปล่า
แต่มั่นใจว่ากระบวนการตรวจสอบจะเสร็จสิ้นในไม่ช้านี้ครบทั้งหมด ห้า คนค่ะ
สำหรับรัฐมนตรีที่ถูกตรวจสอบไปแล้วทั้ง ห้า คนนะคะ
มีนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์นายนิวัฒนธรรมรงบุญทรงภัยศาล
นายบุญทรงเตริยาภิรมย์นายภูมินายภูมิสารผลและนายยันยงพวงราชค่ะ ครับ